คุณผู้ชมคะจากเรื่องของการพนันมาดูต่อที่อุบัติเหตุค่ะ
เป็นเหตุการณ์รถเก่งไปพุ่งชนรถจักรยานยนต์ใต้ทางด่วนคลองตัน
หลังจากชนเสร็จก็ขับรถขึ้นทางด่วนแล้วก็หลบหนีไปเลย
ตอนนี้ยังไม่เจอตัวนะคะแต่ว่าได้หลักฐานใหม่
เป็นนาทีที่พุ่งชนนะคะรถเก่งเนี่ยพุ่งชนรถจักรยานยนต์
แล้วก็ขับหลบหนีไปไปดูกันค่ะ
นี่เป็นเนี่ยนะคะโอ้โหนี่หลังจากชนแล้วนี่กระจกหน้ารถเนี่ยแตกเสียหาย
อันนี้มุมเดิมที่เราได้เห็นมาสักพักแล้วเนอะที่เขาขึ้นทางด่วนใช่ไหม
ใช่ กลางสัปดาห์ก่อนอะ คุณผู้ชมก็คงจะได้เห็นกันไป แล้ว สำหรับคลิปนี้นะคะ เนี่ยภาพนี้แหละครับ
ที่เขาแชร์กันรถยนต์คันนี้อยู่ในสภาพพังยับเยิน
แล้วก็ขับขึ้นทางด่วนที่ด่านพัฒนาการหนึ่งย่านคลองตัน
แล้วก็มีรถมอเตอร์ไซค์วินพลเมืองดีสองคันขับตามมานะคะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้ามืดวันที่เจ็ดกันยายนที่ผ่านมา
ทีนี้ลูกสะพ้ายโอนี้เนี่ยจะเป็นจุดอีกจุดหนึ่งนะคะ นี่ไง
ที่ได้มาใหม่เนี่ยนะคะชนไปแล้วนะคะ
ทีนี้ลูกสะพ้ายผู้บาดเจ็บก็นำคลิปมาโพสต์เอาไว้
ขอเบาะแสจากผู้ที่เห็นเหตุการณ์ในวันนั้นนะคะ
เป็น แล้วก็ล่าสุดปรากฏคลิปที่เห็นไปเมื่อสักครู่
เป็นคลิปอีกจุดนะคะขณะเกิดเหตุเนี่ยนะคะจุดนี้จุดนี้เห็นไหม นะคะ
เป็นรถรถเก๋งเนี่ยพุ่งออกมาจากทางด่วนรามอินทราด้วยความเร็วสูง
แล้วก็ชนมอเตอร์ไซค์ที่ขี่มาทางตรง
ร่างคนขี่กระเด็นตกจากหลังคารถนะคะร่วงลงมาบนถนน
รถเก่งคันนี้ก็ไม่ได้หยุดนะคะก็ขับหนีไปเลย
แล้วก็ไปปรากฏเป็นภาพที่เห็นไปตอนต้น
ตอนนี้อาการคนขี่รถมอเตอร์ไซค์พ้นขีดอันตรายแล้วนะคะ
แต่ว่ายังคงสาหัสอยู่นี่นี่จังหวะที่ชนเนี่ยนะคะ
แล้วก็นอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล
ตำรวจสนครองตันได้เบาะแสรถเก๋งคันที่ก่อเหตุเนี่ยน้อยมาก
นอกจากภาพสองภาพสองจุดที่เห็นไปเนี่ยนะคะ
ฝากระโปรงหน้าและกระโปรงหลังเป็นสีดำ
ไฟส่องป้ายทะเบียนหลังสีเขียว
ทีนี้หากใครพบเบาะแสในวันเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ประชาสัมพันธ์เลยให้ผู้ที่ใช้รถใช้ถนนในตอนช่วงเช้ามืดวันที่เจ็ดกันยายนเนี่ย
หากพบเห็นรถคันนี้หรือมีเบาะแส
ไปแจ้งข้อมูลเพิ่มเติมที่สนคลองตันให้หน่อยนะคะ ครับ
เพื่อที่จะติดตามคนขับรถเนี่ยมาดำเนินคดีหน่อย
หรือตัวคนขับเองถ้าเกิดว่าคิดได้แล้ว
มอบตัวดีกว่า นะครับนะฮะ ดีกว่า